แล้วก็มีพยานเป็นนักศึกษาสองคนเห็นว่าปล่อยตัวไป
มีคนเห็นบิลลี่หลังจากปล่อยตัวไปไปซื้อของอยู่ที่ชะอำ
ล่าสุดวันนี้เนี่ยค่ะนายชัยวัดตอนนี้เป็นผู้มนุยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้าจังหวัดอุบลราชธานี
มอบหมายให้ฝ่ายกฎหมายเข้าแจ้งความ
กับทางตำรวจสพเมืองอุบลราชธานีนะคะ
เพราะว่ามีคนอ้างตัวเป็นตำรวจภาคเจ็ดไปขู่ลูกน้องเก่า
สมัยทำงานเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ให้การปรักปรำว่าเป็นคนสั่งฆ่านายบิลลี่ค่ะ
นายชัยวัดก็เลยบอกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยกลัวจะถูกปรักปรำในคดีนี้
ซึ่งอ้างว่าเป็นเสียงคุยกัน
ระหว่างเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
ซึ่งเคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของนายชัยวัด
กับคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจสังกัดตำรวจภูทรภาคเจ็ดเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ตอนนั้นในเต็มมันแรกคุยคุยฟังกันก็รู้กัน มีปีปัญหาปัญญาเลย ค่ะ อืมค่ะ นั่นลองคุยมาเลยแต่ว่า เอาตัวเราเอาแต่ว่า แต่ว่า ที่เอาตัวรถก็คือเอามาเป็นพยาน

มาเป็นพยานเนี่ย จนสิ้นสุดคดี สิ้นสุดคดีก็อยู่เป็นคุ้มครองพยานเนี่ยเขา พยานต้องคุ้มครองกันไว้คดีสิ้นสุด ประมาณ ค่ะ

แต่ว่าเงินเดือนได้รับนะเงินเดือนได้รับมีเบียร์มีเงินกับพยาน มีคุ้มครองพยาน
มือนเดิม อันนี้เราคุยมาเลยแต่ว่า เอาตัวรอดนะ คือเราเราเอาเอาตัวรอดไปก่อนไม่ไม่ต้องไปรอไอ้นั่นมันเดือนเพราะว่า น่าจะเหนื่อยทั้งหมดเลยแหละ ค่ะ คือตอนคือตอนเนี้ย ถ้าเคยวิ่งได้ก็จะวิ่งกันนะถ้าว่าวิ่งกลมกลมประหยัด เดี๋ยว

มันหนักใจจริงมันตั้งใจไหม
เมื่อมีการไปคุกคามข่มขู่เจ้าหน้าที่เนี่ย
แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเกิดอาการกลัว
วันนี้ไปปล่อยข่าวว่าผมเนี่ย

แล้วก็กักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรต่างๆ
ศาลชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ฎีกาก็ยกรอบหนึ่งแล้ว
วันนี้มาทำรูปแบบเดียวกัน ผมคิดว่าเป็นรูปแบบเดียวกัน
แล้วก็สร้างสถานการณ์เดียวกัน วันนี้ถ้าบุญแทนตาย
ผมบอกเลยถ้าบุญแทนออกไปตายถูกยิงตายเนี่ย

แล้วดีนะที่ผมเจ้าหน้าที่ลูกน้องภรรยาเขาเนี่ย

แล้วเห็นหน้าเขาชัดเขาไปที่บ้านเขาไปอยู่ที่บ้าน
อย่างนี้ถามว่าให้ความเป็นธรรมกันยังไง
คุณบอกว่าผมขู่ฆ่าคุณแทน
เกิดถ้าบุญแทนถูกยิงตายเนี่ยครอบครัวเขาคิดถึงใคร

ใช้เวลาในการรวบรวมพยานหลักฐานอีกสักระยะหนึ่งนะครับ
ก็เดี๋ยวดูความคืบหน้ากันต่อไปนะครับ